หรือว่าถ้าใครเคยไปสมุทรสาครยกมือขึ้น
ดิฉันว่าเคยไปแหละแต่คุณเคยสังเกตไหมว่า

คุณอาจจะไปเจอฝาท่อแปลก

มันแปลกมันสวยเป็นศิลปะด้วย
จะสวยแปลกตาขนาดไหนติดตามกับช่วง

ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
แปลกแหวกเอ๊วันนี้พามาแถวท่าฉลอม
จังหวัดสมุทรสาครซึ่งก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนี้เอง
เขาว่ากันว่าที่นี่มีของแปลกกระจายอยู่ทั่วเมืองเลยล่ะครับ

ของแปลกเนี่ยมันจะเป็นอะไร
ตามผมจูด้งมาค้นหากันเลยดีกว่า
เดี๋ยวไปถามชาวบ้านแถวนี้เลยดีกว่านะครับ
ว่าของแปลกที่ว่ามันคืออะไร
เออเออพี่ครับพี่ครับ
คือของแปลกของที่นี่เนี่ยมันคืออะไรเหรอครับ

เจ้าหอย หอยฮะหอย

เฮ้ยมีปลาฉลามอยู่บนพื้น

พอได้เบาะแสจากชาวบ้านแล้ว
ผมก็ลองเดินมาดูเรื่อย
จนมาพบกับความแปลกของเจ้าสิ่งนี้
นั่นก็คือฝาท่อแปลก
ที่มีทั้งสีสันและลวดลายนี่เองล่ะครับ

ฝาท่อแปลกนี่เยอะเลย

ผมเดาว่าฝาท่อแต่ละอันต้องมีสตอรี่อย่างแน่นอนเลยล่ะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาผู้รู้
ผู้ที่จะมาตอบคำถามกับฝาท่อนี้กันเลยดีกว่าครับ

อันนี้เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้
เกี่ยวกับเรื่องของฝาท่อมีสีสันแปลกมากเลย

ตัวฝาท่อนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ street art
เราต้องการให้ชุมชนมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
ซึ่งทางจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเขาก็เห็นถึงแบบความสวยงาม
แล้วก็การท่องเที่ยวก็เลยเข้ามาช่วยปรับปรุงเพิ่มขึ้น
ในปี หกสาม เนี่ยมีการทำฝาท่อลวดลายที่เห็นเนี่ยครับอยู่ เก้า ฝา
นะครับแล้วก็ในปีนี้ทำเพิ่มอีกเก้าสิบหกฝา
ครับรวมแล้วก็คือ ร้อยห้า ฝา ครับ เยอะมากเลยนะครับ
ตลอดถนนถวายนะครับยาวประมาณ สอง กิโลเมตร
จริงแล้วถนนถวายมีฝาท่อทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าฝา

แล้วแต่ละอันเขามีความหมายอย่างไรบ้างฮะ
ในแง่ของลายเนี่ยเราเลือกให้สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชนนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นชุมชนที่นี่เป็นชุมชนจีน
ก็จะมีเรื่องของการเชิดสิงโตเชิดมังกรอะไรเงี้ยนะครับ
แล้วก็เป็นชุมชนประมงก็จะมีเรื่องของประมง

สายสำคัญก็คือสถานีรถไฟบ้านแหลมท่าฉลอมไปที่แม่กอง
ก็จะมีรูปรถไฟนายสถานีเนี่ยเป็นปลาทูนะครับ
รถไฟเส้นนี้เนี่ยเดินรถตั้งแต่สมัยการที่
ถือว่าเป็นรถไฟที่มีประวัติยาวนาน ฮะ
ที่ชุมชนท่าฉลอมเนี่ยเรายังมีสามล้อ
ที่ถีบรับผู้โดยสารและก็นักท่องเที่ยวอยู่

ก็เลยนำมาเพ้นท์หรือว่าระบายลงที่ฝาท่อแห่งนี้

เราสามารถเดินไปตามถนนถวายก็จะมีฝาท่ออยู่ตลอดสาย
ถ้าเกิดเราสนใจแต่ละจุดของสถานที่ท่องเที่ยวท่าฉลอม

แต่ว่าเรื่องของฝาท่อยังไม่จบเดี๋ยวเรามีอีก
บริเวณนี้จะเป็นตลาดอาหารทะเลแห้งของท่าฉลอมนะครับ
เราก็เลยสื่อว่าที่นี่เป็นที่ขายอาหารทะเลแห้งนะครับ
แล้วก็ฝาถัดไปนี่เป็นฝาที่สำคัญของท่าฉลอมนะครับ
นี่คือรูปของคุณชลินนันทนาครนะครับ
เป็นคนร้องเพลงท่าฉลอมคนแรกนะครับ

ได้ครับ อ๋อได้ครับ พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมยามยา
เอาแค่นี้ก่อน อ้าวแค่นี้แหละครับกำลังไหลเลยครับ
เพลงท่าฉลอมเนี่ยจะเป็นเรื่องราวความรักนะครับ
ของพี่บุญเย็น นะครับก็คือเป็นชาวประมงท่าฉลอม อ่า

ในภาพเนี่ยก็ทำเหมือนก็เป็นคุยผ่านทาง

แก้วแล้วก็ใส่ เชือก ครับก็ มีเชือกยาวนะครับ
และนี่ก็คือสตอรี่ของที่ท่าฉลอมแห่งนี้

และนี่แหละครับก็คือเมืองสมุทรสาคร
เมืองที่มีฝาท่อแปลกไม่เหมือนที่ไหน
ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสีสัน
ของเมืองสมุทรสาครเลยก็ว่าได้ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ